เรื่องของหลวงพ่อเย็นวัดป่าทรงธรรมครับ

ท่านเนี่ยมรณภาพไปแล้วตั้งแต่มกราคม
แล้วก็ผ่านพระราชพิธีเพลิงศพไปแล้ว

อยากจะไปดูมีทรัพย์สินอะไรบ้าง

หลังจากพระครูศรีตจิตธรรมคุณหรือหลวงพ่อเย็นสัตตจิตโตอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าทรงธรรม
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีมรณภาพ
ด้วยวัย แปดสิบเอ็ด ปีเมื่อ ยี่สิบหก มกรา
ส่วนพิธีพระราชทานเพลิงศพผ่านไปเมื่อหกกุมภาที่ผ่านมา

ครับ ญาติญาติลูกหลานของหลวงพ่อเย็น
เปิดกุฏิตรวจสอบทรัพย์สินกลัวไงฮะ
เดี๋ยวมีคนมางัดกุฏิเอาทรัพย์สินไปก่อน
เปิดมาช็อกครับดูฮะช่วยกันนับเงิน
ก็มีทั้งแบงค์เก่าแบงค์ใหม่แบงค์ยี่สิบก็มี
แบงค์ร้อยก็มีแบงค์พันก็เยอะอยู่

แล้วก็มีทรัพย์สินอีกจำนวนมากเลยหลานชายของหลวงพ่อเย็นครับ
เป็นเงินส่วนตัวของหลวงลุงที่ได้มาจากการอะไรรู้ไหมฮะ ดูดวง อะไรคะ
เหรอดูดวงให้กับญาติโยมและญาติโยมก็นำมาถวาย
รวมแล้วสิบล้านแต่เงินนี้ไม่ใช่เงินวัดอย่างแน่นอนครับ
แต่ญาติญาติติดใจว่าหลวงลุงเนี่ยทำพินัยกรรมเอาไว้
แต่พินัยกรรมหายไปอยากให้ตำรวจช่วยตรวจสอบ

ไม่เกี่ยวกับวัดไม่เกี่ยวกับอะไรเพราะเงินที่ท่าน
จะเป็นดูดวงหรืออะไรคือเขาถวายศรัทธามาส่วนนี้

แต่เงินวัดมีสามล้านฝ่า
ก็คือกรรมการจากการบริหารในส่วนงานไปแล้ว

โอเคว่าข้อสรุปเนี่ยเงินวัดไม่หาย
กระเป๋าอยู่ดำเนี่ยสองใบซึ่งอยู่ข้างบนอยู่
พอเปิดมาเนี่ยคือว่างหมดเลยลูกหนึ่ง
อีกลูกมันก็มีกระดาษมีอะไรอยู่บ้างแค่นั้น
เราก็เลยติดใจตรงนี้ด้วยว่า
พินัยกรรมเนี่ยที่ทำ ไม่มีแล้วประมาณนั้น
นายเอกชัยซึ่งเป็นหลานของอดีตเจ้าอาวาสหลวงพ่อเย็นเนี่ยนะ
ก็บอกด้วยว่าเงินที่เจอยังไม่ได้ใช้หรอกจะเอาไปเปิดบัญชีร่วมกันสี่คนครับประกอบด้วยพระครูโส
เอกชัยตัวเองนี่แหละและญาติอีกสองคน เงินก็จะเก็บไว้จนกว่าจะได้ข้อยุติเกี่ยวกับเงินก้อนนี้ครับ
ก่อนหน้านี้ย่าเนี่ยติดใจกลัวจะมีคนร้ายเข้าไปลัก

แล้วก็เชื่อว่าทรัพย์สินที่แท้จริงในกุฏิ

อาจจะมีมากเป็น สามสิบสี่สิบ ล้านเลยครับ
เพราะท่านบวชมานานกว่าหกสิบเอ็ดพันศา

อาจจะมีปัจจัยจากการดูดวงมากกว่านี้
อยากให้ตำรวจตรวจอย่างละเอียด
เพื่อความสบายใจของทุกคน
ตำรวจสพศรีมหาโพธิตรวจสอบในกุฏิหลวงพ่อเย็น
พบว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับ
ก็ไม่ได้มีใครเข้ามายุ่มย่ามในกุฏิหลวงพ่อเย็น

และไปตรวจสอบแหล่งที่มาว่า

ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเลยครับ
ก็ต้องถ้าบอกว่ามีพินัยกรรม

เพราะว่าถ้าหาไม่เจอปั๊บเนี่ย
ทรัพย์สินถ้าท่านมรณภาพก็ต้องตกเป็นของวัดนะ